และในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ
ปรายศนีย์ไทยเองได้มีการจัดทำตราปรายศนียากรชุดพิเศษ
เพื่อเป็นที่ระลึกในวันมหามงคล
และบันทึกเรื่องราวพระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์
รอบ หกสิบเก้า ปีของประเทศไทย
ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก
ไปติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ วันแรกของการจำหน่ายตราไปรษณียากรที่ระลึกชุดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ วันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งตรงกับวันประกอบพระ
ชพิธีบรมราชาภิเษก พสกนิกรต่างร่วมเป็นผู้บันทึกประวัติศาสตร์ ผ่านการสะสม
ตราไปรษณียากรที่ระลึกสำหรับนักสะสม วันแรกของการจำหน่ายคือวันสำคัญ

พระราชพิธีบรมราชาพิเศษพร้อมตราประจำวัน
โดยมีเฉพาะที่ทำการไปรษณีย์บางสาขา
เพื่อเพิ่มคุณค่าในการสะสม
และเป็นการบันทึกเรื่องราวสำคัญในวันมหามงคล
คำว่าราชดำเนินก็เป็นแปลได้ว่า
เป็นทางที่พระราชาเสด็จ
อะเพราะนั้นก็เลยก็น่าสะสมจริงๆ

ก็เลยต้องมาซื้อสแตม

เพื่อที่จะมาประทับตาที่ระลึก
แล้วก็ประทับตาประจำวัน

เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ตราไปรษณียากรที่ระลึกชุดประวัติศาสตร์
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลที่สิบ

ถัดจากเมื่อครั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ในรัชกาลที่ เก้า ในปี สองพัน
สำหรับความพิเศษในการจัดสร้างตราไปรษณียากรที่ระลึก
ชุดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนี้
ปรายศนีย์ไทยใช้เทคนิคการพิมพ์บนฟอยล์กระจก
พร้อมกับใช้เทคนิคพิเศษพิมพ์ห้าสี
และปั๊มดุนนูน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของโลก
จะมีการอัญเชิญพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน
นะคะแล้วก็จะมีฉากหลังเป็นรูปพระบรมมหาราชวัง
เพราะว่าพระมหากษัตริย์กับพระบรมมหาราชวัง
ก็เป็นสิ่งที่คู่กัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
พระราชพิธีนั้นจัดขึ้นในบริเวณพระบรมมหาราชวังด้วยนะคะ
นอกจากนั้นก็ยังมีพระปรมาภิไธยย่อของพระองค์ท่าน
ถูกอัญเชิญขึ้นมาไว้บนดวงสแตมป์ด้วย
ก่อนหน้านี้ปรายศนีย์ไทยได้จัดสร้างตราปรายศนียากร
ชุดที่เกี่ยวเนื่องกับรัชกาลที่สิบมาแล้ว
อาทิ ชุดที่ระลึกทรงบรรลุนิติภาวะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
ชุดที่ระลึกเนื่องในวโรกาสคล้ายวันสถาปนา
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
และชุด หกสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ในส่วนรัชสมัยรัชกาลที่สิบ ชุดแรกคือชุด หกสิบห้า พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา
ชุดวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ หกสิบหก พรรษา
ตราไปรษณียากรทั่วไปเพื่อการใช้งานมี สิบสอง ชนิดราคา
ถือว่าเป็นตราปรายศนียากรพระบรมชายาลักษณ์ชุดแรกแห่งรัชกาลปัจจุบัน
และตราปรัชนียากรที่ระลึกชุดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ
วรชิตวงทอง นนจิรันดรถ่ายภาพ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน